ขยับมาดูเรื่องของตัวเลขโควิดนะฮะ

เรื่องของการฉีดสลับสูตรอะ อ่าฮะ

วันนี้บอกเอาเลยวันพรุ่งนี้บอกเฮ้ยใจเย็น
อย่าเพิ่งรีบทำสุดท้ายแล้วมีกองหนุน

การฉีดสลับสูตรนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี

คณะกรรมการด้านวิชาการตามพระราชบัญญัติควบคุมโรค

ด่านชัยวิจิตรท่านเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้
ประชุมแล้วออกมาหนุน
หนุนมติของคณะกรรมการควบคุมโรคนะฮะ
ขออภัยคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
หนุนว่าอะไรหนุนตามที่คุณหมอยงบอก

เข็มนี้ฉีดห่างกันประมาณสักหนึ่งเดือน
หรือ สามถึงสี่ สัปดาห์ดี

ภูมิมันจะมากขึ้นและภูมิจะเกิดขึ้นเร็วมากขึ้น
นี่นะออกมาสนับสนุนแล้ว
อ้าวแล้วก่อนหน้านั้นเบอร์หนึ่งของรัฐบาลลุงตู่

คิดให้ดีนะเมื่อวานนี้ท่านโคศกฮะ
โศกอนุชาบุรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ท่านออกมาบอกแทนนายกนะเฮ้ยลุงตู่หายไปไหน

ดังนั้นท่านโฆษกอนุชาบุรพชัยศรี

แต่พูดเป็นกลางว่าขอให้มีการพิจารณาให้รอบครอบ
และถ้าหากสามารถทำได้ดีเดินต่อ
และเนี่ยถือว่าเป็นถือว่าเป็นความพยายามของคณะแพทย์ไทย
ไม่หยุดคิดไม่หยุดสู้ไม่ยอมแพ้ต่อทุกปัญหา

ใช่ก็ตอนนั้นแค่สั่งว่าทบทวนคนเขาก็แหยงแล้วไง
เขาก็ไม่กล้าฉีดแล้วนนทบุรีเนี่ยจริงต้องฉีดเมื่อวานนะ

พอกี้นนทบุรีเขารีบฉีดเข็มเดิมเลย
คุณคิดให้ดีแต่ผมไม่ได้ห้ามนะ ฮะโอ้ครับ

ก็พูดผ่านท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วนะ
ว่าไม่มีการห้ามแต่ประการใดครับ
มีข่าวดีข่าวดีสำหรับพี่น้องทุกคน
เพราะว่าราชวิทยาลัยจุฬาพร

ไม่ต้องแล้วฮะก่อนหน้านั้นจะเป็นหน่วยงานจะเป็นองค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แต่ว่ารอบนี้เป็นของพวกเราแล้ว

ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ท่านออกมาบอกเลย
ว่าประชาชนทั่วไปสามารถจองผ่านแอปพลิเคชันได้แล้ว

เพื่อที่จะมีการเปิดให้มีการโหลดอย่างเป็นทางการ
วันนี้โหลดวันนี้โหลดพรุ่งนี้
จองยังยังยังโหลดแอปไปก่อน
แล้วจองเมื่อไหร่จองอย่างเป็นทางการพร้อมกันสิบแปดกรกฎาคม
โมงเช้าสิบแปดกรกฎาคมล็อตแรกเนี่ยจะมา สี่หมื่น

ราคามิตรภาพฮะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท

และไม่มีดราม่าใดๆเกิดขึ้นเลยนะ
แต่ขอให้เป็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่

แล้วก็สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ
บาทถ้าสองเข็มเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่
จะมีการเปิดจองล็อตแรก สี่หมื่น โดสนะฮะ
วันที่ สิบแปด แต่ว่าเริ่มโหลดแอปพลิเคชัน
เพื่อการจองเนี่ยได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ
นี่ของราชวิทยาลัยจุฬาพรนะครับ อืม